เรื่องของเจ้าเบ่ากับเจ้าสาวที่ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงนะฮะคือหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นว่าที่เจ้าสาว
นี่เป็นภาพตอนที่พรีเวดดิ้งกันไว้ เจ้าบ่าวเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าวาดที่เจ้าเบ่าของเธอเนี่ย

ตอนขี่จักรยานยนต์จะไปซื้อสี นี่ฮะ
กำลังจะเตรียมพวกงานแต่งเนี่ยทำฉากแต่งงาน
บอกว่าเจ้าบ่าวเสียชีวิตยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

บันทึกเรื่องราวต่างเอาไว้เยอะแยะไปหมด
ทั้งข้อความทั้งคลิปทั้งอะไรต่างนานา

มีคลิปที่อันนี้ตอนที่ไปลองชุดนะฮะ
หรือบางคลิปเนี่ยเธอบอกว่าคือ
แฟนนุ่มของเธอว่าที่เจ้าบ่าวของเธอดูแลเธอดีมากนะฮะ
ใส่รองเท้านี่ใส่รองเท้าให้ด้วยนะฮะ อ่า
ดูแลทุกอย่างดูแลเป็นอย่างดีทำงานเก็บเงินเก็บทองกัน
ตอนไม่สบายตอนนั้นก็ดูแลกัน
มีคลิปตอนใส่รองเท้าด้วยนะฮะ
เป่าผมก็เป่าผมให้
ตอนสระผมนี่ใดผมให้

นี่เธอบันทึกเรื่องราวต่างเอาไว้
นี่ฮะดูแลอย่างดีทุกอย่าง
จนถึงใกล้จะถึงวันแต่งงานแล้ว

เตรียมฉากงานแต่งเนี่ย
หนักๆมา พอหันไปเจอเขาอะ ก็รู้สึกว่าชีวิตเรายังมีอะไรดีๆอยู่บ้างแหละ เราไม่ได้โชคร้ายไปหมดทุกเรื่องหรอกนะ มีคนให้เรากอด
แต่วันนี้เธอบอก
ช่างใจร้ายกับเธอเหลือเกิน

ว่าที่เจ้าเบ่าของเธอนี่ทำของชำรวยกันอยู่นี่ฮะ
กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีภาพจากกล้องวงจรปิด

คือแฟนของเธอขี่จักรยานยนต์จะไปซื้อสี
เพื่อมาใช้ทำฉากในวันแต่งงาน

บาดเจ็บหนักแล้วก็เสียชีวิต

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่วัดธรรมบูชาที่จังหวัดสุราชธานี
ครับ ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ของนายนรงอินงามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีว่าที่
เจ้าเบ่าที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะฮะนี่คือว่าที่เจ้าสาว
ปี คุณเมวิกาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ทุกวันนี้ เวลามาถึงงานเนี่ย
นะ ศพของ ว่าที่เจ้าบ่าวของเธอคือคุณนรงค์เนี่ยยังอยู่เนี่ย
เธอจะมาเคาะข้างโรงศพ มาบอกกับ เขาไม่ให้ต้องห่วง ให้นอน
หลับให้สบายเธอบอกเธอจะอยู่ให้ได้ ถึงแม้ว่าเธอยอมรับ
ว่าเธอคิดอยากจะฆ่าตัวตายวันละหลายครั้งก็ตาม เธอเล่าว่า
คบกับ ว่าที่สามีของเธอว่าที่เจ้าเบ่าของเธอมานานสามปี
แล้วความจริงนี่จดทะเบียนสมรสกันแล้วนะเป็นสามีแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้จัดงานแต่งงานแค่นั้นเองนะปีแรกเนี่ยจด
ทะเบียนสมรสกันปีสองวางแผนแต่งงานส่วนปีที่สามเนี่ยจะแต่ง
งานจริงกำลังจะแต่งงานคือปีนี้ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม แต่ก็มาเจอ
อุบัติเหตุทำให้สามีของเธอเสียชีวิตเธอกับสามีช่วยกัน
เตรียมงานทุกอย่างด้วยตัวเองนะฮะงานแต่งงานไม่จ้างออร์แกไนซ์
เลยนะทำของชำรวยเองเตรียมทำฉากเองทุกสิ่งทุกอย่างเตรียม
เอง ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุหนึ่งวัน คุยกันเรื่องซื้อสีมาทำฉาก
แต่งงาน คุณนรงก็คือสามีของเธอเนี่ยอาสาว่าเดี๋ยวไปซื้อ
ศรีเอง จนกระทั่งสายสายยี่สิบสองกรกฎาคม สามีส่งข้อความมาทางไลน์ บอก

พอเธอเห็นว่าหายไปนานเธอก็โทรหาว่าเอ้าก็เห็นว่าอยู่
ร้านแล้ว แต่เสียงปลายสายที่โทรไปหาว่าทำไมนานจัง เป็นพยาบาลนะฮะ
บอกว่าสามีของเธอมีอุบัติเหตุรถชนตอนนี้อาการหนัก
เธอก็รีบไปทันทีไปโรงพยาบาลนะปรากฏว่าตอนนั้นสามีอาการ
หนักถึงขั้นต้องผ่าตัด มีอาการชักมีเลือดคั่งในสมอง เป็น
เจ้าชายนิทราแล้ว ค่ะ ไม่รู้สึกตัวแล้ว ผ่านมาอีกสามวันนะครับ
ก็คือยี่สิบห้ากรกฎาคมสามีเธอเสียชีวิต เธอบอกว่าตลอดสามวัน
ที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเธอยังมีความหวังนะแต่สุดท้ายนี่
นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่เธอจับมือสามีเอาไว้นะฮะ เธอยัง ยังทำใจไม่ได้ตอนนั้น
ยังมีความหวังนะฮะนี่ฮะนี่คลิปตรงนี้นะฮะ

เธอยังมีความหวังว่าสามีเธอต้องฟื้นขึ้นมาแล้วมาเข้าพิธีวิวากันได้
คิดว่าเออมันเป็นเหตุการณ์แค่ฝันไปเดี๋ยวก็ตื่น
แต่สุดท้าย สามีเธอเสียชีวิตนะฮะแล้วมันคือเรื่องจริง
ตอนนี้เธอต้องต่อสู้สู้กับจิตใจของตัวเองให้ได้
คิดอยากตายตามสามีทุกวันนะแต่ก็ต้องสู้
กำหนดงานแต่งงานเธอตั้งใจเอาไว้สองแบบนะครับ
ก็คือจะจัดงานเหมือนเดิมยี่สิบเจ็ดสิงหาคมใช่ไหม

เนี่ยเธอบอกเธอจะจัดงานเหมือนเดิมนะตอนนี้สามีเธอไม่อยู่แล้ว
แต่จะมีเธอคนเดียวที่เข้าพิธีวิวากับรูปภาพของสามี
กับแบบที่สอง คือจะเลื่อนวันแต่งไปยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ย
ไปจัดตอนวันทำบุญร้อยวันสามีเลย
แล้วทำพิธีทุกอย่างเนี่ยเป็นวันแต่งงานทำแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
บอกบอกแค่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะทุกเรื่องจะอยู่ให้ได้จะพยายามอยู่ให้ได้ค่ะทั้งทั้งที่รู้ว่าอยู่ไม่ได้
เพราะไม่มีวันไหนที่ไม่คิดที่จะตามหาเขาไม่คิดที่จะเจอเขาไม่มีวันไหนเลยค่ะ
ไม่มีวันไหนที่ไม่อยากเจอไม่มีวันไหนที่ไม่อยากตามไป
แต่กลัวค่ะกลัวกลัวว่าแม่กลัวแม่คนเดียวกลัวแม่จะรับไม่ได้ในการตัดสินใจของเมย์
จะบอกทุกคนที่เข้ามาว่าเราไม่พร้อมที่จะคุยอะไรกับใครนะไม่คุยนะอะไรประมาณนี้ไม่อยากตอบคำถาม
พออยากจะจำแค่ตอนที่เราเราดูแลกัน ค่ะอยากจะจำแค่นั้นไม่อยากจำว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงแบบไหนอะไรประมาณนี้ค่ะไม่อยาก
วันที่เกิดอุบัติเหตุในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีภาพเหตุการณ์บนถนนอยู่ ที่เจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวบอกสามีเนี่ยไปซื้อสีบอกอยู่ร้านแล้วนะแล้วเห็นหายไปนานเนี่ยสุดท้ายเนี่ยฮะ มันมีเหตุการณ์ตรงนี้ครับ รถกระบะคันที่กลับรถตรงนี้ แล้วจักรยานยนต์พุ่งมาชน เจะพยายามอยู่ให้ได้ค่ะ แต่กลัวค่ะกลัวกลัว สียชีวิตนะครับคนขับรถกระบะนะครับบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้น
มองไม่เห็นจักรยานยนต์ของคู่กรณีจริงๆเป็นช่วงที่กำลังกลับรถ อยู่ๆจักรยานยนต์ก็พุ่งมาชนอย่างจัง ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้คนขับรถกระบะบอกว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆนะครับคือช่วงที่ไปซื้อถ่าน นะซื้อถ่านเสร็จแม่ค้าเนี่ยชวนคุยแล้วเรียกกลับไปในร้านถึงสามรอบประมาณว่าคุยแบบติดลมไม่ยอมให้
กลับขึ้นรถสักที เหมือนกับ จะรอให้มันเลยช่วงเวลาอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มาขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกมา จังหวะที่ขับออกมาจากร้านได้แป๊บเดียวมีรถจักรยานยนต์พุ่งมาชนตอนจะกลับรถ ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอยากขอโทษไปยังว่าที่เจ้าสาวแล้วก็ครอบครัวของผู้ตายด้วย
สียใจครับผม ว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาครับผม ผมก็ ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดครับผม
ก็ช่วยเยียวยาช่วยเหลือก็ไม่ทิ้งครับผม
แม่ของคุณนรงค์ที่เสียชีวิตนะครับก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
แม่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้ว รถกระบะคู่กรณีเนี่ยขับออกมาจากร้านขายของ
แล้วกลับรถเลย ทำให้ลูกชายที่ขี่จักรยานยนต์มาทางตรงเนี่ย พุ่งชนเข้าอย่างจัง
ช่วงที่เขายังเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลแม่ก็หวังว่าจะให้มีปฏิหาร
ระเวนไปบนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่
ว่าถ้าเกิดลูกแม่หายออกจากโรงพยาบาลได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
จะให้ลูกบวชให้เก้าเดือน ส่วนตัวแม่จะบวชให้อีกเก้าวัน
แต่สุดท้ายปฏิหารก็ไม่มีจริง คุณแม่บอกว่าเคยไปดูดวงนะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุนะ เนื่องจากคนขับรถกระบะเนี่ย
เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกับลูกชายเลยนะ
นี่ฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันบังเอิญมากเกินไปหรือเปล่า
หมอดูบอกว่าทั้งลูกชายแม่กับคู่กรณีเนี่ยความจริงแล้วเป็นช่วงดวงตกทั้งคู่นะ
อันนี้ที่แม่เขาบอกนะ หลังเกิดเหตุเนี่ยแม่ก็เลยไปดู
เอ๊ะทำไมวันเดือนปีเกิดเนี่ยมันวันเดียวกันหมดเนี่ย
หมอดูเขาบอกเขาบอกเป็นเป็นช่วงดวงตกทั้งคู่นะ
วันนั้นเนี่ยถ้าลูกแม่ไม่ตายคู่กรณีก็ต้องตายอะไรประมาณอย่างนี้
อาม่าบอกอย่างนี้ดวงเขาตกลูกลื้อดวงตก
ยังไม่หมดอายุไข อะไรอย่างนี้
ก็เลยว่าเออเรายังมีแรงสู้ขึ้นมาอีกนะว่าน้องยังไม่หมดอายุไข
น้องยังไม่ตายยังไงก็น้องยังอยู่
เนี่ยแล้วแม่ก็เลยตัดสินใจไปที่เสด็จเตีย

ดวงน้องตกถ้าน้องไม่ตายก็คนนี้ตาย

ก็ขณะเดียวกันนะครับทางภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่เจ้าสาวบอกว่าที่ผ่านมาก็ตั้งใจว่าจะมีลูกด้วยกันนะครับ
เฝ้ารอคอยช่วงเวลาการแต่งงานและจะมีลูกมาตลอด
แต่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่าเธอจะตั้งท้องหรือเปล่า

กำลังรอให้แน่ชัดว่าที่สามีจากไปเนี่ย
แต่ความจริงแล้วยังจะมีลูกในท้อง ของสามีอยู่กับเธอด้วยหรือเปล่า
เหมือนกับสิ้นเดือนนี้น่าจะชัดเจนแล้วมั้งฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของของลูกในท้อง